แต่ถ้าไปซื้อแล้วโดนแม่ค้าทำแบบนี้เนี่ย

แต่ว่าเขาหยิบออกตัวหนึ่ง

ซื้อกุ้งแล้วปั๊บพอหยิบพอปิดฝาปั๊บหยิบออก พอเราจอดรถมุมนี้เรามองเห็นเนี่ย อันนี้นะ ผู้ใช้ Facebook
รายหนึ่งครับโพสต์คลิประหว่างที่ซื้อกุ้งเผาอยู่
แถวถนนเรียบคลองสามจังหวัดปฐุมธานี
ในคลิปนะครับจะได้ยินเสียงผู้หญิงพูดว่า
แม่ค้าหยิบกุ้งออกจากกล่องโฟมไปหนึ่งตัว
และในช่วงท้ายคลิปจะเห็นแม่ค้าเนี่ย
หยิบกุ้งกลับมาใส่กล่องโฟม
แล้วก็มัดปากถุงเรียบร้อย
ทีมข่าวสอบถามเรื่องนี้ไปยังนางสาว
นัทอับศรเกรดรัฐนะครับเธอเป็นผู้หญิงในคลิป

กุ้งเผาถูกใส่ไว้ในจานประมาณ

ราคาจานละ หนึ่งร้อยสามสิบ บาท

กล่องแรกแม่ค้าก็หยิบใส่ปกตินะครับ

โดยที่ตัวเธอเนี่ยไม่ทันเห็นนะครับ

หยิบกุ้งออกจากกล่องหนูทำไม

แต่ก็หยิบกุ้งที่อยู่ใต้ถาด
แล้วก็พูดว่ากุ้งหนูนะ

พอเราจอดรถมุมนี้เรามองเห็นเนี่ย
หนูคิดว่าเนี่ยลูกค้าสิบเจ้า

เจ้าละตัวเนี่ยแกก็ได้จานใหม่ได้กล่องใหม่
ได้อีกร้อยสามสิบได้อีกสองร้อย

เป็นเรื่องของความรู้สึกที่พอเรารู้ปุ๊บ

ใช่ หนูแค่รู้สึกว่าหนูไม่ได้โกรธอยากเอาความอะไร
หนูก็เป็นผู้บริโภคคนหนึ่งซึ่ง

ถ้าเกิดป้าทอนตังค์หนูผิดแล้วหนูไม่คืนตังค์ป้า

ป้าก็คงแบบเออเราทำมาหากินเราเป็นผู้บริโภค
ป้าเป็นคนขายก็คืออยากให้ซื่อสัตว์ต่อกัน
ผมไม่รู้ว่าแม่ค้าท่านนี้คิดยังไงนะ
แล้วก็จะไม่คิดดังออกทีวีด้วย
แต่เห็นไหมว่าพี่นัทอับสอนเขาบอกว่า
เขาจะซื้อครั้งเดียว ฉะนั้นร้านอื่นดูไว้เป็นอุทาหรณ์
นางพัศวรรณเม่นทองนะครับคนถ่ายคลิปเนี่ยเล่าบอกว่า

จึงรีบหยิบมือถือขึ้นมาถ่ายแล้วตะโกนบอกลูกสาวว่า
แม่ค้าหยิบกุ้งออกไปหนึ่งตัวนะลูก
ซึ่งส่วนตัวมองว่าพฤติกรรมเช่นนี้เป็นการเอาเปรียบผู้บริโภคครับ
มันยอมไม่ได้อะมันเหมือนกับรู้สึกว่า
ป้าอาชีพของป้า ป้าต้องให้เกียรติอาชีพตัวเองนะ
แบบนี้เพราะว่าบางเราก็ไม่ไม่อยากให้ใครเอาเปรียบ
ครับ กับช่วงสถานการณ์แบบนี้ด้วย ใช่
ทุกคนก็ซื้อขายตรงไปตรงมาเราซื้อป้าตั้งห้าร้อยกว่าบาท
ทีมข่าวไปที่ร้านกุ้งเผาดังกล่าวนะครับ

พยายามติดต่อไปยังเจ้าของร้านทราบชื่อภายหลังว่าชื่อป้ามาลี
มาลีบอกว่าวันนี้ร้านปิดแล้วก็ไม่สะดวกจะเจอนักข่าว
แต่ก็อธิบายทางโทรศัพท์โดยยืนยันว่า
ไม่ได้มีเจตนาจะหยิบกุ้งออก
แต่เป็นจังหวะที่กุ้งมันล้นกล่องแล้วก็หล่นพอดี
จึงอยากฝากขอโทษลูกค้าคนนั้นด้วยครับ
เทกุ้งใส่กล่อง ป้าเทกุ้งใส่กล่องแล้วกล่องมันหล่น ครับ
แล้วป้ารีบไปขายของให้อีกเจ้าหนึ่งแล้วป้ามาพับกล่องป้าไม่เห็นแล้วเขามาบอกป้าว่าเขาบอกป้าว่ากุ้งหล่นแล้วป้าก็
จ่ายเขาไปแค่นั้นเนี่ย ก็ไม่ได้ว่าอะไร อ๋อ

เราไม่ได้มีเจตนาจะหยิบออกจะหยิบโกงเขา
ศนาลูกฝากบอกเขาว่าขอโทษด้วยแล้วกันไม่ได้ตั้งใจเอา อืม
ผมเชื่อป้ามาลีนะว่าป้าไม่ได้ตั้งใจ
แต่ฝากบอกยังพ่อค้าแม่ค้าคนอื่น

เหตุการณ์ครั้งนี้นึกถึงสุภาษิตนี้เลย ซื่อกิน ครับ
ไม่หมดคดกินไม่นาน ไม่ใช่จะว่าป้ามาลีนะคะถ้าเกิดป้าอธิบายแบบนี้ก็คือแบบนี้
ผมเชื่อผมเชื่อผมเชื่อว่าแกไม่ได้ตั้งใจ